ที่สารเจ้าเป่ากงเขามีการจัดงานวันเกิดเป่าวุ่นจิ้น
เป็นการจัดแบบนานาชาตินะคะย่านอาเซียนนี่มากันครบเลยนะคะ
จัดขึ้นที่สารเจ้าเป่ากงตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองตรังค่ะ
ซึ่งก็มีการเป็นเจ้าภาพในงานวันคล้ายวันเกิดเป่ากง

แต่ว่าที่อื่นเขาก็เคยจัดมาแล้วนะคะ
โดยมีกรรมการสารเจ้าเป่ากงจากสิงคโปร์มาเลเซียไต้หวัน
เดินทางมาร่วมงานเป็นร้อยคนเลย
เจ้าภาพก็เลยจัดมโนรารำมโนราต้อนรับแบบนี้นะคะ
จากนั้นรำมโนราเสร็จเรียบร้อย
มีการแสดงโชว์อภินิหารไต่บันไดมีดเนี่ยค่ะ

บันไดมีดสูงถึงสิบห้าเมตรนะคะ
ม้าทรงองค์แรกก็ได้ไต่ขึ้นบันไดมีดคมกริบเลย
เพื่อเอาทงหรือว่าฮู้ลงมาด้านล่าง
หลังจากที่ผู้ใหญ่ทำพิธีเสร็จสิ้นแล้ว
แล้วก็เอาทงที่เอาลงมาเอามาแจกจ่ายให้กับคนที่มาร่วมงาน
นำไปบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
จากนั้นม้าทรงทั้งคนไทยสิงคโปร์มาเลเซียและไต้หวัน
ร่วมกันไต่บันไดมีดประกอบพิธีจนเสร็จสิ้นนะคะ
ทั้งนี้ศาลเจ้าเปากงที่ตรังสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก แล้วนะคะ
กว่าปีแล้วเป็นสารเจ้าขนาดเล็ก
แต่ร่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาบมีความยุติธรรม
หากใครมาขอความยุติธรรมหรือใครที่ไปเรื่องมีเรื่องมีราวเกี่ยวกับคดี
และรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรม
พอไปบนบานที่สารเจ้าแห่งนี้จะได้รับความยุติธรรมเสมอเลยนะคะ
จนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบแปด มีผู้ใหญ่ใจบุญร่วมกันสร้างศาลเจ้าให้ใหญ่มากขึ้น
จนเป็นลักษณะที่เห็นในปัจจุบัน
การจัดงานสารเจ้าเป่ากงนานาชาติครั้งที่หนึ่งสืบเนื่องมาจากสองปีที่แล้วค่ะ
กรรมการสารเจ้าเป่ากงที่สิงคโปร์ได้สืบหาสารเจ้าเป่ากงในเอเชีย
พบว่าที่ไทยมีแห่งเดียวเท่านั้นเองก็คือที่ตรังค่ะ
แล้วก็ยังดูแบบไม่ใหญ่โตมากนะคะ
ก็เลยได้เชิญไปร่วมงานที่สิงคโปร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คือปีที่แล้ว

บอกจะจัดงานสารเจ้าเป่ากงนานาชาติขึ้น
โดยให้สารเจ้าเป่ากงที่จังหวัดตรังเป็นเจ้าภาพเลย
สำหรับครั้งแรกจัดขึ้นระหว่าง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด เมษายนนี้
พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะสำหรับงานนะคะ
ส่วนหลายคนถามว่าวันเกิดเป่าบุญจิ้นตกลงวันที่เท่าไหร่
วันที่ สิบเอ็ด เมษายน คริสตศักราช เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือว่าพศ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ
แล้วก็เสียชีวิตนะครับวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมปี หนึ่งพันหกสิบเก้า ปีคริสตศักราชนะฮะ
ก็รวมอายุของเป่าบุญจินหกสิบสาม ปีกับอีกสามสิบเก้าวัน นะครับ ค่ะ
แล้วก็ท่านอยู่ในสมัยราชวงศ์ทรงเหนือนะครับ
นี่คือประวัตินะฮะที่เขาถึงจัดงาน

เปากงก็คือเป่าวุ้นจิ้นนะครับเปากง เรา
ปกติเราเคยเห็นแต่ในละครที่มาจากต่างประเทศ

นี่นะฮะที่จังหวัดตรังเนาะ